ทุกผู้ชมครับดูชีวิตของคุณยายท่านหนึ่ง
คุณยายอายุแปดสิบห้าปีต้องบอกว่าลำบากเหลือเกิน
อยู่ที่ราชบุรีนะฮะทุกวันคุณยายจะพายเรือไป
ไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกเพื่อเอากล้วยไปขาย ค่ะ
มีชาวบ้านเขาไปเห็นเหตุการณ์วันนี้พอดีฮะ
พายเรือไปแล้วเรือมันรั่ว แล้วคุณยายทำยังไงไปดูนะครับ อุ้ย
เร็วเร็วเร็วเอายายขึ้นด้วยเอายายขึ้นเดี๋ยวยายตกตกน้ำ
เอายายขึ้นก่อนเดี๋ยวยายจมน้ำเร็วช่วยกันเร็วเร็ว
โอ้ เอายายขึ้นไปเร็ว ช่วยกันวิทย์น้ำเรือ
ช่วยกันวิทย์น้ำเรือ นี่เห็นไหมฮะ ตอนคุณยายนี่คุณยายเนี่ยพยายามรีบพายจ้ำอ้าวเลยนะฮะ
เท่าที่เรี่ยวแรงมีนะอายุแปดสิบห้านะ แล้วเขามันรีบดึงคุณยายขึ้นมากันเนี่ยฮะ ค่ะ
เห็นว่าผ้าถุงเปียกหมดแล้ว น้ำเข้าเรือหมดแล้ว ค่ะ
ช้าอีกหน่อยเดียวนี่สงสัยเรือจะจม เห็นไหมตอนที่ตักน้ำเห็นไหม นั่นน่ะสิหูนี่
ว่าน้ำเยอะแล้วนะ ใช่ โอ้โหนี่ต้องมาช่วยคุณยายต้องพัดให้คุณยาย ค่ะ
โอ้โหคุณยายสมบุญนะครับคุณยายสมบุญมีธนานอายุแปดสิบห้าปี
ทุกวันเนี่ยจะเอากล้วยเนี่ยมาขายนี่ฮะนี่กล้วยของคุณยาย
หลังจากนั้นมีคนไปตามดูชีวิตของคุณยายหลังจากที่มีคนไปเห็นตอนเรือรั่ว
เกือบจะล่ม คุณยายต้องตัดกล้วยที่สวนมาขายแล้วก็มีคนมาช่วยเนี่ยฮะ
มาซ่อมเรือให้กับคุณยาย อ่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวรั่วอีก ค่ะ ใช้ได้ไหมยาย
บ้านคุณยายอยู่ที่หมู่แปดตำบลสี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ฮะมีสวนกล้วยนะครับ บ้านเลขที่สี่สิบสามคุณยายสมบุญ
นะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปหาคุณยายนะครับ คือต้องเดินเลาะสวนเข้าไปนี่
คือแหมไม่ใช่แค่อันตรายแค่ตอนพายเรือกล้วยไป ขายนะ แล้วยายเขาเดินยัง ไงอะเละเข
เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้กว่าจะถึงตัวบ้านเนี่ยเกิดลื่นขึ้นมานี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ
นี่บ้านคุณยายนะครับเห็นคุณยายลำบากลำบลอายุแปดสิบห้าใช่ไหม
ถามว่าทำไมคุณยายถึงต้องแบบโอ้โหพายเรือเอากล้วยไปขายขนาดนั้น
คุณยายบอกนี่ดูข้างนี่อรัชพรพี่สาวคุณยายอายุเก้าสิบ
น้องสาวอายุแปดสิบห้า ต้องตัดกล้วย เอากล้วยใส่เรือพายเรือไปขายที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงพี่สาวอายุเก้าสิบเก้า ซึ่งป่วยด้วยโรคชรา นอนอยู่ที่บ้าน
แล้วจากบ้านเนี่ยนะฮะที่พายเรือไปถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ยระยะทางสองกิโลเมตรนะฮะ
ไปกลับวันหนึ่งนี่สี่กิโลนะครับ
คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยคุณยายบอกว่าพายเรือมาได้เกือบครึ่งทางแล้วเรือรั่ว
ต้องพายไปวิทย์น้ำไปนะ ฝืนใจให้ถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวก อืม
ยายบอกตกใจกลัวไปหมดตอนนั้นกลัวเรือจะล่ม
กลัวเนี่ยไม่ใช่อะไรนะกลัวจะไม่มีชีวิตรอด
ถ้าตายไปใครจะดูแลพี่สาวอายุเก้าสิบเก้า ที่นอนอยู่ที่บ้าน
โชคดีที่พอมาถึงเนี่ยเขาช่วยกันทัน แล้วเจ้าของท่าเรือเนี่ยเขาก็ใจดี
เขาให้ช่างเนี่ยมาเอาเรือไปซ่อมให้ คุณยายก็เลยฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือในวันนั้น

ไปเกยตอมันถึงรู้เรือมันผุด้วยทำไมตกใจกูจะกลับไม่ได้
แล้วพี่พี่นั่นจะช่วย
อายุ ยืนถึงร้อยปีโอ้ย ขอบใจ
ท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะบอกคุณยายไม่มีลูกหลานเลยเหรอ

อยู่กันสองคนฮะสองยายพี่น้องฮะนี่ฮะ
เวลาที่จะเอาของไปขายเอากล้วยใส่เรือไปขายนี่อายุแปดสิบห้านะ

คุณยายสมบุญนะครับแต่ช่างซ่อมเรือที่ซ่อมเรือให้กับคุณยายเนี่ยบอกว่า
วันนั้นเจ๊เจ้าของท่าเรือมาเรียกบอกไปซ่อมเรือให้ยายหน่อย
ก็เอาเรือไปซ่อมให้เรือมันก็ผูกพังตามสภาพนะฮะ
ใช้งานมานานมันแช่น้ำมานาน
ช่างซ่อมเรือบอกถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ยายมีเรือลำใหม่

คือถ้าใช้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวสักวันมันก็รั่วอีกนั่นแหละ
แล้วเกิดช่วยกันไม่ทันเนี่ยยุ่งอยู่เหมือนกัน
หรือเกิดหากยายพายไปไปชนพวกต่อไม้ใต้น้ำซ้ำอีก
รั่วหนักเข้าไปอีกนี่โอ้โหไปกันใหญ่เลย
ค่ะ เพราะว่าที่อุดให้ก็เหมือนกับเป็นการอุดชั่วคราวอะฮะ
มันไม่ได้แข็งแรงทนทานถาวรมากนัก

ตอนที่พายเรือให้ดูผู้สื่อข่าวแล้วบอกว่า
น้ำมันยังซึมอยู่เลยนะ เพราะเรือมันเก่ามากแล้วอืม
นี่ขนาดซ่อมแล้วนะ อุดแล้วนะยังซึมเข้ามาอยู่
ทุกวันยายบอกยายก็พายไปวิทย์น้ำไปนี่แหละ เพื่อเอากล้วยไปขาย
แม่ค้าที่อยู่ที่ตลาดบอกว่าคุณยายอยู่กับพี่สาวแค่สองคนนะครับ
คุณยายสมบุญจะพายเรือเอากล้วยมาขายที่ตลาดน้ำ

ขึ้นอยู่กับว่ากล้วยที่สวนยายเนี่ยจะโทพอที่จะตัดมาขายหรือเปล่า
ทุกครั้งพอมาถึงคนที่ท่าเรือก็จะช่วยกันซื้อเอาไว้

ยายเอากล้วยมาขายทีก็ได้เงินสองสามร้อยบาท
เท่ากับว่าเดือนหนึ่งยายจะมีรายได้จากการขายกล้วยก็ สามร้อยถึงหกร้อยบาทนี่ฮะ
คุณยายสมบุญกับพี่สาว
ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะนี่เห็นบ้านใช่ไหม
แต่กำลังจะไม่มีบ้านอยู่นะฮะ
เนื่องจากหลานของคุณยายซึ่งตายไปแล้ว
ได้เอาบ้านเนี่ย กับที่เนี่ยไปจำนองเอาไว้
คุณยายเอาเงินที่เก็บหอมรอมริบไปถ่ายถอนคืนแล้ว
แต่คนที่เขารับจำนองเขาบอกเขาไม่รับถ่ายถอนคืน
เขาจะเอาบ้านจะเอาที่ แล้วยังไงอะ
ตอนนี้เราก็เลยประสานไปยังทางจังหวัดราชบุรีแล้วนะฮะ

เนี่ยสมบูรณ์นั่งวิทน้ำเหรอ ใช่
ทุกวันนี้ก็ยังต้องพายไปวิทย์น้ำไปแต่วันนั้นมันรั่วเยอะมาก ค่ะ
จนแบบถึงครึ่งลำแล้วถึงตลาดก่อนโชคดีมาก
วันนี้ทีมข่าวของเรานะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ราชบุรี
ไปทำข่าวคุณยายก็แบบอดไม่ไหวจริงจริง ค่ะ
ควักเงินส่วนตัว ช่วยคุณยายไปห้าพันบอกเอาไว้ดูแลกันนะคุณยาย
เพื่อกล้วยไม่ออกกล้วยไม่โตขายไม่ทันยุ่งอีก
เผื่อใครมีโอกาสไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะฮะ
แล้วเจอคุณยายสมบุญช่วยอุดหนุนคุณยายหน่อย
ส่วนเรื่องบ้านที่ความจริงคุณยายบอกก็มีเงินไปถ่ายถอนนะ
หลานสาวเนี่ยเอาไปจำนองเอาไว้แต่ตายไปแล้ว
แต่คนที่เขาถ่ายถอนเนี่ยที่เขารับเอาไว้เนี่ยเขาบอกเขาไม่เอาเขาไม่รับเงิน

ต้องไปถามทนายต้องไปถามนักกฎหมายว่า
ถ้าเรามีเงินแล้วเราแต่ เราไม่ถ่ายถอนเราอยากถ่ายถอนแล้วเขาไม่ให้ถ่ายถอนเนี่ยได้หรือเปล่า
เพราะการจำนองมันไม่ใช่การแบบขายใช่ไหม

มันฝากไว้อะใช่ป่ะคะแล้วก็อันนี้ไม่รู้แล้วกันเดี๋ยวต้องให้แบบใครที่มีความรู้เรื่องกฎหมายจะต้องช่วยคุณยายนิดนึง